ถ่ายรูปโดยเฉพาะแฟนละครเด็กๆค่ะ
แหมละครผีกับเด็กนี่ของคู่กันจริงนะ
ยิ่งดูก็ยิ่งกลัวแต่ดูค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะสาวเบนเปิดใจว่าถ่ายละครเรื่องนี้
ไม่เจออาถรรพ์ใดเลยนะคะ
ส่วนหนึ่งค่ะเพราะเธอเนี่ยไหว้เจ้าที่เจ้าทางทุกครั้ง

บอกเจ้าของบ้านเขาก่อนอะไรประมาณนั้น
ก็เพิ่งควงกันไปสวีทที่ญี่ปุ่นนะคะ
เปิดตัวคบกันอย่างเป็นทางการค่ะ

จอเป็นผีแต่ตัวจริงตอนนี้หัวใจอยู่ในหมด

ในจอน่ากลัวแต่ตัวจริงน่ารักป่ะคะ?

ก็ไม่ได้ปิดนะพี่แจ๊ค

คือคนก็รู้กันหมดแล้วแหละเขาไม่ได้ขอเราเป็นแฟนนะคะ แต่ถามว่าตอนนี้มันก็ก็ดีอะดี happy ทุกอย่าง นี่แหละคนเขา
ความรักไม่ต้องพูดเยอะมันบ่งบอกทางสายตาคุณผู้ชม แต่นิดนึงแจ๊กกะลีนจะเขินเขา
ทำไมเรื่องความรักของเขาไม่ต้องเขินนะจ๊ะ เขินเขาทุกงานแต่ต้อง
บอกนะว่าเป็นผีที่สวยมากนะคือในจอเป็นผีแต่ตัวจริงเป็นที่รัก